ต้องบอกว่าเจ้าของห้องไม่สบายเลยครับ
เป็นฝันร้ายคนปล่อยเช่าห้องอีกแล้ว นะคะ คือเขา บอกว่าเขาปล่อยเช่าห้องกับพริตตี้สาวสวยหน้าตาดีคน นึงนั่นสิ ฮะ โอ้โ หครับ
สวยนะ อืม แต่ก็ต้องทำงานต่างประเทศบ่อยๆไง อยู่มาวันนึงอุ้ยติดต่อไม่ได้
ค้างค่าเช่าสองสามเดือนโทรหาก็เปลี่ยนเบอร์ติดต่อตัวไม่ได้เลย
แม่บ้านยังบอกด้วยว่าห้องนี้มันมีกลิ่นเหม็น
มันเหม็นเน่าอะ เหม็นเหม็นเน่าๆสุดท้ายเลยตัดสินใจเอาเปิดเข้าไปดูกลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีไงคุณ
ใช่ โอ้โหเปิดเข้าไปเท่านั้นแหละถึงก็ต้องออกมาทำใจนอกห้องรับไม่ได้ค่ะ

คือคือผู้หญิงเขาไม่ได้ถูกทำร้ายนะแต่สภาพห้องมันไม่เหลือชิ้น

นี่ให้ดูหน้าตาพริตตี้สาวสวยด้วย หน้าน่ะสวยแต่ห้องเนี่ยโอ้โห ตุ้มเป๊ะมากนะคะอ๋อสวยสวยทีเดียว
คือเธอบอกว่าปล่อยคอนโดให้พริตตี้หน้าตาดีคนหนึ่งเช่า
เบี้ยวไม่จ่ายค่าเช่าไม่ติดต่อแม่บ้าน
นิติบุคคลก็บอกว่าโอ๊ยห้องเหม็นมากเลย

สุดท้ายสองสามเดือนไม่จ่ายติดต่อไม่ได้เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หนี
เอาล่ะเขาต้องทำงานต่างประเทศคงไม่ว่าง

แต่สักพักมันติดต่อไม่ได้เลยจริงจนเขาไม่ไหวแล้วอะค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเปิดห้องแล้วกัน
กลิ่นไม่คาดกลิ่นไม่คาดฝัน
เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับตัวเขาเองนี่แหละค่ะ

เนี่ยค่ะมันยังเรียกว่าเป็นห้องได้อยู่ไหมคะ

ซึ่งในโพสต์ระบุเอาไว้นะคะว่าที่ผ่านมาเคยเตือนพริตตี้คนนี้แล้วนะว่าห้ามเลี้ยงสุนัขห้ามเลี้ยงแมว

ทีมข่าวติดต่อไปยังเจ้าของห้องเช่าเขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งความหรอก
ก็ตั้งใจว่าจะให้เวลากับพริตตี้คนนี้เจ็ดธันวาคมให้มาคุยกันเจรจากัน
แต่ถ้าเลยเจ็ดธันวาคมไปแล้วแล้วยังไม่ติดต่อมาจะแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

บอกว่าตอนนี้เธอเดือดร้อนมากนะรายได้จากค่าเช่าห้องก็ไม่ได้
ต้องเจอกับสภาพห้องเละตุ้มเป๊ะแบบนี้อีก
คอนโดยังโดนตัดน้ำตัดไฟไปหลายเดือนแล้วแล้วเพิ่งมารู้
ก็เลยอยากจะมาขอร้องเรียนกับสื่อเพราะว่าอยากให้พริตตี้คนนี้ออกมารับผิดชอบหน่อย